ล่าสุดเนี่ยนะคะมีการเข้าชี้แจงต่อทางด้านนายกเทศมนตรีตำบลเกร็ดแก้วแล้ว
ซึ่งหลังจากที่ชี้แจงเนี่ยเรารอคำตอบนึงนะ

ซึ่งเจ้าของบอกว่าเรื่องบัญชีบริจาคยังไม่ได้ชี้แจงนะ
เพราะว่าจะเอาข้อมูลจากธนาคารมาชี้แจงมันไม่ทัน
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะทางเจ้าของเพจหมามะเร็ง
คุณกิ่งวราพรสาราประทีปหรือว่าคุณหนูนา
มาพร้อมกับทนายความเลยทนายดารันซะสติมั่นค่ะ

แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความโปร่งใสบัญชีบริจาคด้วย
เรื่องนี้นายกเทศมนตรีตำบลเกร็ดแก้วนะคะ
บอกว่าทางเทศบาลทำประกาศไปติด
ข้างหน้าสถานรับเลี้ยงสุนัขป่วยของเพจหมามะเร็งแล้ว
บอกว่าติดป้ายไว้เลยต้องหยุดก่อสร้างนะหยุดลื้อถอน

แล้วก็บอกด้วยว่าสถานพักพิงสัตว์ป่วยมันมีปัญหาเรื่องน้ำเสีย
เรื่องสิ่งปฏิกูลกลิ่นเนี่ยมันออกมาแล้วมันไปกวนชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
แล้วเรื่องของสุนัขที่กักขังในกรงมากเกินไปมันแออัด

แล้วเขาก็บอกนะว่าห้ามรับสุนัขมาเพิ่มนะ
พวกปัญหาต่างที่มันเกิดขึ้นต้องไปจัดการ
ทีนี้ทางฝั่งเจ้าของเพจหมามะเร็งอย่างคุณหนูนาเนี่ย

เราถามไปเกี่ยวกับเรื่องบัญชีค่ะ
บัญชีที่มีการร้องเรียนมาเธอบอกว่า
ขอเอกสารที่ธนาคารไม่ทัน
อันนี้คือสิ่งที่เธอบอกเกี่ยวกับเรื่องบัญชีการรับบริจาค
ส่วนเรื่องของการแก้ไขสถานพักพิงสัตว์ป่วย
เอาเธอจะว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังเธอนะคะ
สังคมมีแต่พูดถึงในด้านลบ ความจริงที่พวกหนูพยายามสื่อไม่เคยสื่อบางเพจนำข้อมูลเข้าไปโพสต์เป็นสิ่งที่บิดเบือน
อน ไม่ใช่ข้อมูลในความเป็นจริง บิดเบือนมากๆแล้ว
มีการโพสต์ต่อว่าปศุสัตว์ปศุสัตว์ไม่นำ
พาเขาต้องการให้บริษัทยึดหมาของเพจหมามะเร็ง ทางเพจ
มะเร็งเราทำจริงเราช่วยจริง พวกคุณก็มองแต่ในส่วนที่เราขังหมาอยู่ในกรง ฟังเราบ้างได้ไหมคะเราขอความเป็นธรรมบ้างได้ไหม หมามันพูดไม่ได้ งั้นหนูขอพูดแทนหนูก็มีสิทธิ์ที่จะช่วยเหลือถูกต้องไหมคะดังนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเห็นใจและให้ความเป็นธรรมหนู
นี่ไงเธอบอกว่าที่ผ่านมาเธอก็ทำดีมา
บางทีเนี่ยเพจบางเพจเอาข้อมูลเธอไปโจมตี
แต่เรื่องที่ทางนายกเทศมนตรีให้แก้ไข
รับปากนะว่าเดี๋ยวจะแก้ไขภายในสามสิบวัน
แล้วก็บอกด้วยค่ะบอกว่าตอนนี้กำลังดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายอยู่

คงจะรอให้เธอชี้แจงเกี่ยวกับพวกเรื่องเงินบริจาคอีก